ทีนี้มาดูความคืบหน้าการค้นหาร่างอดีตเจ้าอาวาส
วัดสิริมงคลที่จังหวัดสกลนครนะคะ
วันนี้เนี่ยทางด้านของคณะกรรมการวัด
และญาติของหลวงพ่อก็ได้มีการนำร่างทรงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ว่าร่างของอดีตเจ้าอาวาสหายไปได้ยังไง

ตำบลพังโคนอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
และเหล่าศิษยานุสิตเชิญร่างทรงค่ะ

ค้นหาร่างพระครูโสพลธรรมพิวัฒน์
หรือหลวงพ่อมหายนอดีตเจ้าอาวาสวัด

ร่างของท่านหายไปจากโรงเย็นแบบไร้ร่องรอย
ขณะที่ตั้งสวดบำเพ็ญกุศลภายในวัด

ร่างของหลวงพ่อถูกคนร้ายเป็นผู้ชายสี่คน
ลักลอบเข้าไปขโมยจากโรงเย็น
ก่อนหน้านี้สักประมาณสิบห้าวัน
นำออกไปทางช่องกำแพงวัด
ที่อยู่ด้านหลังหนองน้ำ

ร่างของหลวงพ่อถูกเผาทำลายไปแล้ว
เหลือเพียงเศษชิ้นส่วนจีวอนที่ยังพอมองเห็นได้
แต่ไม่สามารถระบุตำแหน่งที่นำร่างไปทำลายได้

ทำให้ไม่สามารถมองเห็นนอกเขตกำแพงวัดได้
เนี่ยค่ะร่างทรงบอกแบบนี้

ว่าการทำพิธีนี้เป็นไปตามความเชื่อของชาวบ้าน
ด้วยความหวังว่าจะนำร่างของหลวงพ่อกลับมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีนะคะ
ส่วนทางด้านการสืบสวนติดตามค้นหาร่างจนถึงตอนนี้
เจ้าหน้าที่ยังไม่เจอเบาะแสแต่อย่างใดค่ะ
แหล่งข่าวคนหนึ่งให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
กรณีร่างของหลวงพ่อเนี่ยมีอดีตพระเลขารูปหนึ่ง
น่าจะมีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้และนำร่างของหลวงพ่อไปทำเครื่องรางของขลัง
ซึ่งจากข้อมูลในพื้นที่พบว่าเคยมีพระที่เป็นอดีตเลขา
พระมหายนเคยชุบเลี้ยงเคยสนับสนุนส่งเสริมในทุกเรื่อง
แต่เหมือนกับช่วงหลังๆช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยทะเลาะกันรุนแรงจนพระรูปดังกล่าวหนีออกไปจากวัดค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ข้อมูลสอดคล้องกันกับจากพระรูปหนึ่งนะคะที่เคยทำงานให้กับพระมหายนมาก่อน
ก็บอกว่าพระมหายนเคยเปลี่ยนพระเลขาหลายรูป เนื่องจากไม่มีใครทำงานถูกใจและค่อนข้างจะเอาใจยาก เนื่องจากเป็นพระผู้ใหญ่
ซึ่งพระเลขารูปดังกล่าวที่ว่านี้เป็นพระที่หลวงพ่อมหายนเคยอุปชาให้รักมากส่งเสริมในเรื่องต่างๆมาตลอดแต่หลังๆเกิดไม่ลงรอยกันทำให้พระเลขารูปดังกล่าวนี้ออกจากวัดไป
และพระมหายนก็เคยไปตามกลับมาหลายครั้งนะคะแต่ไม่สำเร็จค่ะลองฟังข้อมูลเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เพียงแต่ว่าท่านหนีออก ท่านหนีจากหลวงพ่อไป แต่ว่าหลวงพ่อก็ตามตามที่พยายามอยากจะให้มาอยู่ด้วยนะ เพื่อนก็พยายามมาอยู่แต่ว่าก่อนไม่ไม่มา ไม่มาเพื่อนก็ตามเมื่อตามไม่มาไม่อะไรก็ ก็เป็นแบบจังไรล่ะก็คือหลวงพ่อเกิดน้อยเนื้อต่ำใจอย่างเงี้ย ว่า เพื่อนอุตส่าห์บวชให้ดูแลมีอะไรก็
ให้ทุกอย่างแต่ว่าหนีเพื่อนไปอย่างสิ ให้ทุกอย่างนี่หมายถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ให้การอุปถากอุปถัมภ์ดูแลทุกอย่าง
นี่แหละค่ะจากเบาะแสที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มานะคะเราก็สืบต่อเลยก็รู้ว่าอดีตพระเลขารูปดังกล่าวเนี่ย
ปัจจุบันไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนคร
ส่วนอดีตพระเลขารูปนี้จะมีส่วนรู้เห็นเรื่องของการขโมยศพหลวงพ่อหรือเปล่า
ตำรวจชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่หาข่าวในกรณีนี้เพิ่มเติมแล้วนะคะ
จากข้อมูลนั้นระบุว่าพระสงฆ์รูปดังกล่าวเคยมีประวัติทะเลาะกันถึงขั้นรุนแรงด้วยสาเหตุบางประการค่ะ